ประจำวันพระสมดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เที่ยงตรงเลยเราอยู่กับคุณผู้ชมกับข่าวสารมากมายนะครับ
ใช่แล้วค่ะเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะคะคุณผู้ชม
นอกจากชมข่าวแล้วสามารถที่จะร่วมจัดรายการ
ส่งข้อความมาได้นะคะทักทายจะส่งรายงานเรื่องสภาพอากาศก็ได้
หรือจะพูดถึงข่าวสารต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้เรื่องการเมืองแรงเหลือเกิน
อากาศก็ร้อนกลางวันแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ
ส่วนการเมืองก็ร้อนระอุทั้งวัน
แนะนำนิดนึงได้ไหมสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารการเมือง

บางทีก็เครียดเหลือเกินคือแนะนำบางทีอาจจะไม่ต้องติดตามเป็นรายชั่วโมงมาก
เพราะว่าถ้าเกิดติดตามเป็นรายชั่วโมงเราเห็นฝากนั้นพูดแบบนี้ฝากนี้พูดแบบนี้

คุณรอสรุปก็ได้ รอช่วงใหญ่ๆอะอย่างไทยรัฐทีวีของเราสรุปให้ฟังเป็นช่วง
ช่วงเช้าเที่ยงเย็นค่ำแบบนี้
ค่อยฟังกันนะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยเรื่องสุขภาพจิตของคนไทย
เพราะเรื่องนี้ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีพันเอกอภิษฎเนี่ย
ออกมาบอกว่านายกห่วงเรื่องนี้เหลือเกิน
คนที่ติดตามข่าวสารเรื่องของการเลือกตั้งมาก่อนหน้านี้
และเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงที่กรกตยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ขอความร่วมมือของสื่อด้วยในการเสนอข่าวในระดับที่เหมาะสม
ไม่อยากให้นำปัญหาการเมืองซึ่งเป็นเรื่องอนาคตมาถกเถียงกัน
ทำให้เกิดความขัดแย้งไม่สิ้นสุด

เย็นเราแค่คนติดตามข่าวสารไม่ได้ลงเล่นการเมืองเอง

อะไรก็ไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่ได้แล้วพูดชื่อพัก
ด้านของพักเพื่อไทย
กับอีกห้าพักรวมเป็นหกพักที่มีความชัดเจนในการลงศัตยบัน
ส่วนทางด้านของพลังประชารัฐก็กำลังรวบรวมเสียงอยู่
เมื่อวานทั้งสองพักใหญ่คือพักเพื่อไทย

พลังประชารัฐแถลงช่วงบ่ายบอกว่ายังไม่เปิดเผยนะ

แต่ว่าก็คงดีลกันแล้วจับคั่วกันแล้วนะครับ

ส่วนจากการที่เมื่อวานเขามีการร่วมลงศัตยบันกัน
ของหกพักนะครับที่คาดว่าจะมีพักของนายมิ่งขวัญ

ถือว่าเป็นแค่สีสันในการลงศัตยบันทั้งนั้นเองนะครับ
ทั้งที่จริงแล้วควรจะรอกรกตรับรองผลการเลือกตั้งก่อน
คำพูดนี้เป็นของนายสมศักดิ์เทพสุธิน
ประธานคณะกรรมการบรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพักพลังประชาบรัฐ

กล่าวถึงกรณีการจัดตั้งรัฐบาลของฝากฝั่งพักเพื่อไทย
พร้อมกับอีกห้าพักรวมเป็นหกพักนะครับ
บอกเวลานี้ยังเร็วไปที่จะพูดถึง
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนที่กรกตต้องรับรองผลการเลือกตั้ง

หากรีบร้อนพิจารณาอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี

ส่วนกรณีที่พักเพื่อไทยแถลงข่าวประกาศลงนามศัตยบัน
ร่วมรัฐบาลกับอีกหกพักนั้นมองว่าเป็น
มองว่าเรื่องนี้นะครับเป็นการช่วงชิงกระแส
ในการจัดตั้งรัฐบาลถือเป็นแค่สีสัน
แต่ดูเหมือนว่ายังไม่สมบูรณ์เพียงพอ
เพราะเสียงค่อนข้างจะปริ่ม
เสียงปริ่มน้ำอยู่นะฮะสองร้อยห้าสิบเสียง
และตอนนี้กรกตยังไม่รับรองผลนะครับ
สสทั้งหมดทำให้ ทำให้พรรคพลังประชารัฐ

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเร่งทำงานให้หนักมากขึ้น
แล้วก็แน่นอนก็มีสื่อถามว่าตกลงแล้ว
พลังประชารัฐเอายังไงต่อจับกับใครหรือยัง

ต้องการเก้าอี้กระทรวงด้านเศรษฐกิจทั้งหมดหรือเปล่า
ที่จะพูดถึงเก้าอี้หรือตำแหน่งใดในตอนนี้

คอสชอาจจะมีทีมเศรษฐกิจแค่ทีมเดียวที่ดูแลทั้งหมด

หากภักดิ์พลังประชาบรัฐได้เป็นรัฐบาล

ซึ่งมีบุคคลที่มีความสามารถด้านเศรษฐกิจอีกมากมาย
ต้องพิจารณาความเหมาะสมทั้งหมด
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของนายสมศักดิ์เทพสุธินนะครับ
ค่ะ ทีนี้ดูทางด้านฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์หน่อยดีไหมคะ ดีฮะ
เพราะว่ามันมีกระแสข่าวมาไงว่า
จะไปเข้าร่วมกับทางฝากฝั่งของพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะก็มีรายงานจากทางพักประชาธิปัตย์นะ
บอกว่าสมาชิกพักตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายเลยคุณ
คือฝ่ายหนึ่งไม่เข้าร่วมรัฐบาลภายใต้แกนนำของพรรคพลังประชารัฐ
ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
อันนี้เป็นจุดยืนเดิมจำได้ไหมที่คุณอภิษฎเคยลั่นวาจาเอาไว้
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอภิษฎจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพักแล้วก็ตาม
แต่ว่าแนวคิดนี้มันคือแนวคิดเดียวกันกับที่
ปรึกษาพักรวมถึงแก่นำอาวุโสของพักเนี่ย
อีกหลายคนเขาก็มีแนวคิดเดียวกันอันนี้กลุ่มหนึ่งนะ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอยากเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล

กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตกปปศค่ะ
โดยกลุ่มนี้เขาก็มีการนัดหมายกัน
รวมตัวหารือที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้ที่ประชุมกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์

จริงพรุ่งนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่าง
บางคนบอกว่ารอฟังกรกต.
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาเปิดเผยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ

มันก็เอามาคำนวณเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์อะไรได้นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าประชาธิปัตย์ยังรอท่าทีของคนสำคัญคนหนึ่ง
ก็คือคุณชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพักนี่แหละครับ
แล้วก็เป็นกระแสข่าวออกมาว่าถ้าพลังประชารัฐจะรวบรวม
ก็จะมีชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาพลังท้องถิ่นไทย

รวมพลังประชาชาติไทยพลังธรรมใหม่
แล้วก็รอทาบทามเศรษฐกิจใหม่นะครับรวมถึงประชาธิปัตย์
รอดูท่าทีของนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรค
เพราะว่าตอนนี้ถ้ารวบรวมกันไปแล้วมันไม่ชัดเจน
ถือว่าเสียงมันปริ่มน้ำและยังอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัย
ทั้งสองทั้งสองพรรคใหญ่นะนะครับขณะที่นายชุมสายศรียาภัยรองโฆษกพรรคเพื่อไทย
บอกว่าการที่หกพักการเมืองนำโดยพักเพื่อไทย
ได้ร่วมแถลงจับคั่วรัฐบาลนั้น
มาจากการที่พักเพื่อไทยได้ที่นั่งสอสอจำนวนมากที่สุด
จึงมีสิทธิ์เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่เคยปฏิบัติกันมา
และถือว่าเป็นความชอบทำตามคันลองในระบอบประชาธิปไตย
พร้อมทั้งขอเตือนกลับไปยังพันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสช.

อย่าข่มขู่ฝ่ายการเมืองและใช้อำนาจจนเกินไป
เพราะหกพักการเมืองถือว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะตอนนี้
และไม่ได้สร้างความแตกแยกหรือแฝงการปลุกระดมแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์

พูดถึงบันไดขั้นแรกและบันไดขั้นต่อไปนะครับ
ไดขั้นแรกคือศรัทธาขั้นต่อไปก็คือตัดวงจรการสืบทอด
แล้วก็ต่อไปก็คือไม่ร่วมกับพักการเมือง
ที่รวบรวมเสียงสสได้น้อยเพราะว่าสภาจะไม่เสถียรภาพ
บอกว่ามีบันไดอีกหลายขั้นที่พวกเราต้องก้าวเดินกันต่อไปนะครับ